แต่อันนี้ลำบากแล้วเนื่องจากตัดไปแล้ว
ซึ่งเขาร้องสภาธนายความว่า
ถูกโรงพยาบาลดังเนี่ยตัดขา
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เซ็นยินยอมด้วยซ้ำไป
แต่แปลกกว่านั้นคืออายการเนี่ยไม่สั่งฟ้อง

คือวันนี้นายกิจสดาสารสุขเดินทางมาที่สภาธนายความ
เขาบอกว่าช่วยเขาเถอะช่วยเหลือเขาหน่อยเถอะ

โดยมีคุณนายกสมาคมสภาธนายความเนี่ย

ตัวเองเนี่ยเข้ารับการรักษาแผลใต้ฝ่าเท้า แพทย์ผู้ตรวจรักษา
ให้นอนโรงพยาบาลเนี่ยดูอาการแล้วก็รักษาแผลครับ
ต่อมาทางโรงพยาบาลได้นำผู้ร้องเข้าไปผ่าตัด
เพื่อเปิดดูว่าบาดแผลเป็นยังไง
แล้วก็ให้พักรักษาตัวเนี่ยต่อที่โรงพยาบาลอีกเจ็ดวัน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมีเอกสารมีข้อความว่าซ่อมแซมบาดแผลมาให้เซ็นฮะ
ผู้ร้องจึงลงชื่อในฐานะผู้ป่วยในเอกสารนั้น

ผู้ร้องก็ถูกนำเข้าผ่าตัดโดยตัดขาข้างซ้าย
บริเวณใต้เข่าของผู้ร้อง

นายกิจสดาจึงขอเอกสารในการรักษามาดูปรากฏว่า
ที่ลงชื่อไว้มีข้อความเพิ่มเติมว่า

แต่วันนี้มันมีเอกสารมันมีคำว่าตัดเท้า

ขณะที่เซ็นก่อนผ่าตัดไม่มีข้อความดังกล่าวนี้เกิดขึ้น
ผู้ร้องเรียนเนี่ยก็เชื่อว่าการรักษาของหมอเนี่ยหรือแพทย์เนี่ย

เป็นเหตุให้ผู้ร้องเนี่ยได้รับอันตรายสาหัส

เลยยื่นฟ้องแพทย์และโรงพยาบาล

ก็ส่งสำนวนไปให้พนักงานอายการ
ปรากฏว่าพนักงานอายการเนี่ยมีคำสั่งไม่ฟ้อง
เพราะอะไรในเอกสารมันมีคำว่าตัดขาอยู่แล้วไงใช่

ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือ

มันไม่มีข้อความนั้นว่าจะ มีการตัดอืม

ใช่เพราะว่ามันมีข้อความที่เขียนว่าตัด
หรือตรงนั้นเขาอาจจะช่วยเนอะ
เหมือนแบบแพทย์ก็ช่วยสุดวิธีอะไรอย่างนี้

ถูกต้องแล้วก็มีข้อความที่เขียนว่า
อนุญาตที่จะทำการตัดขาได้อะไรอย่างนี้
นะฮะอันนี้เขาคงลำบากแล้วต้อง
หรือทำอะไรถ้ามีเซ็นเอกสารบางทีต้องอ่าน อ่านละเอียดจริงๆ อ่านให้ละเอียด ครับ เนาะ
อันนี้ก็ไม่รู้ยังไงเพราะว่าเหมือนกับเราเซ็นไปแล้วหรือเปล่าเขาก็ถึง
บอกเขาต้องดูว่าเอกสารออกมามันก็มีคำว่าตัดขาซ้ายอะ
หรือว่าถ้าสมมุติว่าเอกสารที่เขาบอกว่ารักษาแผลใต้เท้าอย่างเดียวไม่มีการตัดขา
แล้วเขาได้ทำการซีร็อกไว้หรือว่าได้บันทึกไว้ อันนั้นก็อาจจะเป็นหลักฐานของเขาที่สามารถยื่น ยื่นต่อศาล ได้ อืม ไปสู้
ว่าไปสู้กันในศาลตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา